เราย้อนไปดูเหตุการณ์ในช่วงเที่ยงนะครับสำหรับฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่น
ซึ่งก็มีสามนักเตะไทยของเราไปเล่นในหลีกสูงสุดนะครับทั้งอุ้มธีรทร
เจชนะทิพย์แล้วก็มุ้ยธีรสินนะครับธีรสินเนี่ยทำแอสซิสวันนี้ให้ทีม

ของธีรสินแดงดาครับ ทีมจ่าฝูงครับยกพลไปเยือน
ซางันโทสึนะครับอันดับสามจากท้ายตารางครับ มุ้ยเนี่ยมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ
ในเกมนี้ นาที ยี่สิบเก้า ครับเจ้าบ้านสนันเทอสึเกือบได้ประตูขึ้นนำนะครับ
แต่ว่าลูกยิงของทางริกิฮาราคาวะเนี่ยไปชนคานนะครับ
มีจังหวะเปลี่ยนตัวครับนาทีห้าสิบห้าครับ
ธีรสินเปลี่ยนแทนที่ของไดกิวาตารินะครับลงไปพลิกเกม
แล้วก็ทีแปดสิบสามครับธีรศิลป์พักก่อนจะแตะให้กับทางราทิสนะครับ
แล้วก็ทีแปดสิบเก้าครับมุ้ยได้ลุ้นประตูจากลูกโป่งแต่บอลเนี่ยข้ามคานครับ
ก่อนที่วินาทีสุดท้ายครับธีรศิลป์ กำลังจะหลุดเดี่ยว
แต่ผู้สินเป่าจบเกมก่อนครับทำให้ซานเฟเช่เอาชนะไปหนึ่งต่อ
ส่วนบุ้ยใส่หัวเลยครับโอ้หลุดเดี่ยวนี่มีโอกาสลุ้นประตูครับ
สาวิเช่ก็เก็บสามแต้มครับยังเป็นทีมนำนะครับเก้านัดยี่สิบห้าคะแนน
ดูวิโซโกเบนะครับเปิดบ้านเจอกับนาโกย่าแกมปัสครับ
เกมนี้จะอุ้มธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
เริ่มเกมไป สิบสอง นาทีครับแฟนบอลเจ้าบ้านได้เฮครับ
จุงบูยองพลิกตัวยิงให้กับวิเซอร์โกเบนำหนึ่งศูนย์
เข้าสู่ครึ่งหลังครับ เริ่มมาได้ หก นาทีชูเฮออสกิ
แต่บอลให้กับลูคัสโพดอลสกี้ครับซัดด้วยขวาเจ้าบ้านนำ สอง ศูนย์
และอาทีแปดสิบเอ็ดโคดี้แผลงฤทธิ์อีกครั้งครับรับ
บอลจากเวลิงตันซัดเข้าไปเด็ดขาดเลยครับ
ดิโซโกเบเก็บสามคะแนนครับชนะ สามศูนย์ เก็บเพิ่ม สิบสี่ แต้ม
รั้งอันดับเจ็ดของตารางฟอร์มยังไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับ
ฟิเซอร์โกเบปิดท้ายที่คอนโซเรซัปโปโรครับ
เกมนี้ชนะทิพย์สงกระสินก็ลงเล่นให้กับคอนซาเร่ แปดสิบเอ็ด นาทีนะครับ
แต่ว่าไม่สามารถช่วยทีมเก็บสามแต้มได้
เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
ซัปโปโรเล่นเก้านัดมีสิบห้าแต้ม
ส่วนอุระวะมี สิบสอง แต้มขยับขึ้นมารั้งอันดับเก้าของตารางครับ
แล้วก็เน้นย้ำผลนะครับโตโยต้าไทยลีกกันหน่อยครับ
เพิ่งจะจบลงไปทั้งหมดนะครับ
ราชนาวีเสมอกับแอร์ฟอร์สหนึ่งหนึ่งอุบล
เสมอชัยนาธนะครับหนึ่งต่อหนึ่งชนบุรีครับ
เสมอกับเมืองทองหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็การท่าเรือนั้น
เอาชนะพีทีประจวบไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ